บวงสวงปู่อือลือ วันไหว้ปู่อือลือ มีอีเวนต์ว่าอย่างนั้น มีอีเวนต์คนก็ไปกัน
นี่ลานจอดรถเต็มแน่นหมดเลยฮะ อืม มิ้นเอาอย่างนี้ดีกว่า
ตอนพี่ไปครั้งแรกพี่เช้าใบไม้ยังได้ยินเสียงเลย
ถูกต้อง นะครับ ไม่มีคนเลยฮะ คือความสงบจนวันนี้พี่ถามว่าเฮ้ยตอนเวลาอะ
ก็ได้อะไรจากปู่อือลือมาเยอะแต่ตอนไปตอนนั้นฉันว่ามันสงบ
แล้วสมาธิเราถึงวันนี้ต่อให้คุณขึ้นไปอย่างนี้

ขึ้นไปถึงบนถ้ำปุ๊บเนี่ยก็ต้องรอลงไปไหว้ปู่อือลือใช่ไหมฮะ
ก็ต้องไปไหว้เสียงที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องรอบนนั้นเนี่ยประมาณสองชั่วโมง

อันนี้น่ากลัวนะแล้วยิ่งคนเยอะเบียดกันแบบนี้มันอันตรายเหมือนกันนะคะ
พี่ว่าคงจะใกล้ถึงที่เขาจะต้องทำอะไรกันแล้วล่ะจริงนะตอนนี้

สมมุติตัวเองนะวันนี้นะพยายามดูมาตลอด
จุดที่ไปขอพรจริงบางทีเราเราคิดอย่างนี้นะฮะ
บนนั้นเป็นที่พระอริยสงฆ์คือถ้าสมมุติเราจะพูดจริงคือพระเกจิอาจารย์ทั้งหลาย
ท่านขึ้นไปปฏิบัติธรรม ท่านขึ้นไปปฏิบัติธรรมท่านอยู่ในความสงบ ใช่ไหม ค่ะ อืม
ปรากฏว่าคนขึ้นไปเยอะอย่างนี้พี่ว่าขอข้างล่างอะก็ได้
ซึ่งเดี๋ยวจะมีจริงแล้วเขาบอกมีสารอะวันนี้แม้กระทั่งเกาะอะไรนะ
วันนี้ที่วันที่ฉันไปล่าสุดเนี่ยเกาะดอนแก้วเหรอ

เชื่อไหมว่าตอนนี้คือขยะขยะวันละเป็นตัน

ธรรมชาติแต่พอคนมันเยอะแบบนี้เข้ามันก็จะเป็นอย่างนี้

แต่วันนี้เมื่อไปขึ้นไปข้างบนปุ๊บเนี่ย
สิ่งหนึ่งพี่เชื่อนะเอาขยะขึ้นไปคุณก็บาปแล้ว
เราไม่ต้องไปพูดถึงพญานาคมีจริงหรือเปล่าพี่ไม่รู้นะแต่พี่เชื่อว่ามีเรื่องธรรมชาติหินเหล่านั้นคือปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเราไม่รู้ แต่พี่เชื่อแต่วันนี้คุณเอาขึ้นไปข้างบนเนี่ยขยะขึ้นไปข้างบนน่ะจากที่เมื่อก่อนอะ คุณคิดดูว่า

จิตมันไม่นิ่งอะ จิตมันไม่นิ่งแล้วสิ่งที่เราจะทำสมาธิกับตอนไหว้อะ ใช่ใช่

แต่เขาก็พูดนะเขาก็บอกว่าเนี่ยอันนี้คือจากใจมดดำเลยคือ
วันนี้คืออ่านข่าวตั้งแต่เช้าแล้วแบบเฮ้ย ไม่ต้องไปกันแล้วล่ะ
สำหรับพี่ก็บอกทุกคนพูดกับทีมทีมงานพูดกับแจ็คพูดกับปุ๊กโกะพูดกับมาตูพูดกับทุกคนอะ

เราไปมาแล้วในช่วงที่ดีที่สุดมาแล้ว พอแล้ว อืมอืม
ตรงนี้บางจุดตอนนี้พี่ไปเจอแบบประมาณกำลังอยากจะไปอีกที่นึง
ซึ่งเขาบอกว่าที่ตรงนี้จริงแต่มันอยู่ที่มันไม่ได้อยู่แถวนี้
เมื่อก่อนมันเป็นตำนานประมาณว่าปู่อือลือตำนานเริ่มจากตรงนั้นจริง
สารปัจจุบันนี้เป็นสารที่ตอนนั้นมีตำรวจคนหนึ่งชื่อพลเอกพันตำรวจ
ตอนนี้เป็นพันธุรกิจเอกแล้วมั้ง อ่าที่มดบอกว่าติดต่อติดต่อกับพญานาค
คุณชายรบตอนนั้นเขาไปปุ๊บแล้วเขารู้สึกว่าสารที่ปัจจุบันเราไปไห้กันอยู่
คือคุณชัยลบ ก็เมื่อก่อนที่ เราเด็กๆกันอยู่ประมาณสักย้อนกลับไปที่ทีวีทุกช่องเมื่อก่อนมีแค่สามห้าเจ็ดเก้า
แต่สารโบร่ำโบราณจริงจริงของปู่อือเรืองจริงอะไม่ได้อยู่ตรงนั้นอืม
มดอย่างงี้เดี๋ยวคนแห่ไปอีกที่หนึ่งไหมอะก็เนี่ยกำลังดูอยู่ว่าที่ไหนเพราะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
บางทีเนี่ยโอเคมันก็ยังดีกว่ามิ้น
ที่จะให้คนทุกคนขึ้นไปข้างบนแบบว่าแล้วเกิดปัญหาอย่างนี้
คุณไปถึงจุดที่ไหว้ปู่อือลือจริง

ถ้าสมมุติตามความเชื่ออันนี้คือตามความเชื่อของตัวเองเนี่ย
เขาอาจจะไปอยู่ไม่ถึงสองปีหรอก

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย